ช่วงนี้กระแสของต้นไม้ต่างก็มาแรงใช่ไหม
คนก็ผันตัวมาทำอาชีพเสริมอย่างการขายต้นไม้
ที่เป็นต้นไม้ด่งต้นไม้ด่างเพราะราคามันดี

หรือว่าเอฟต้นไม้อยากจะมาฝากให้ดู
เตือนเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับกลงของมิจฉาชีพนะคะ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบ
ตอง นี่ น้ำมันก๊าซครับ ออกแล้วครับผม

ไอ้ ด่างเหลืองครับ

เดี๋ยวได้ยิงกันเพิ่งแหละกูรู้แล้ว
ไม่เป็นไรครับตามได้

เฮ้ยเขียวปิดเลยอะ

ย้อมใบไม้นี่แหละจริง

คลิปนี้คุณนัทธวุฒิอึ้งประพานะคะ
เขาโพสต์ไว้ในกลุ่มเรารักนางกวัก
ฉันก็ไปเจอเรื่องนี้ก็เลยอยากจะมาเตือนเป็นอุทาหรณ์

สำหรับคนที่ซื้อต้นไม้ผ่านออนไลน์ด้วยว่า

เรียกได้ว่าย้อมแมวขายแบบนี้เลย

เขาไปสั่งซื้อต้นไม้นะคะเป็นไม้ด่างนะ

พอเขาได้รับต้นไม้มาเขาสังเกตถึง
ความผิดปกติของต้นไม้บริเวณสีด่างตรงใบ

เขาก็เลยลองเอาสำลีชุบกับน้ำมันการ์ด
ปรากฏว่ายังไงคะ หลุดค่ะ ยังไง

หลุดติดออกมากับสำลีหมดเลย

สรุปเขียวปัด ไม่เหลืองสักนิด นั่นไงสรุปก็คือโดนหลอกเขาแล้วคุณ เขียวปัด
พูดง่ายโดนย้อมแมวขาย โอ้โหคุณอันนี้ก็คือเหมือนคนที่ขายเขาเอาสีน้ำมันมาทาตรงใบ
ให้ใบมันดูมีความเป็นด่าง มันคือต้นที่ไม่ด่าง จริงมันคือต้นธรรมดานี่
แต่ถ้าพอมันด่างมันจะแพงขึ้นคุณนึกออกไหมก็เอามาทำให้มันด่างเพื่อจะมาขายในราคาที่มันแพงขึ้น
ต้นไม้ที่ซื้อมามันไม่ด่างทั้งเสียเงินแล้วเสียอะไรเสียความรู้สึกนะ
เขาก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนคนรักต้นไม้ในกลุ่มบอกว่าให้ระวังบุคคลบุคคลนี้
แล้วระวังจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้อันนี้เห็นใจมากนะคุณ
คือมิจฉาชีพก็แฝงตัวมาในหลากหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะแบบอาชีพไหนอะไรยังไง
แม้กระทั่งต้นไม้อะยังมาหลอกย้อมแมวขายกันได้แบบนี้เลยก็ฝากบอกไว้แล้วกันนะ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ความซื่อสัตว์เป็นสิ่งสำคัญมาก
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะอันนี้ใช้ได้ตั้งแต่แบบ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสอนมาจนถึงปัจจุบันนี้
ฝากเตือนเอาไว้นะคะใครสนใจอยากจะซื้อต้นไม้ออนไลน์ไม่เป็นไรหรอก
คุณสังเกตดูเครดิตเขาเรียกว่าเครดิตของคนขายก่อนว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนนะ
หรือว่าขอดูรูปในมุมอื่นเพิ่มเติมเยอะ ค่ะศึกษาให้ดีระวังมิจฉาชีพกันด้วยแล้วก็